คุณผู้ชมคะมากันที่คู่ดราม่าคู่นี้กันบ้างนะคะ
สำหรับนิกกี้นัชัดและก้อยอรัชพรเป็นเรื่องขึ้นมาจนได้

ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
หัวเออความสนิทชิดเชื้อความเล่นหัวกันได้เนี่ย
กลายเป็นดราม่าเพราะว่ามีชาวโซเชียลหลายคนเขามองว่า
ฝ่ายชายนิกกี้เนี่ยจู่โจมเกินไปหรือเปล่า
บางคนเนี่ยใช้คำแรงนะถึงขั้นขนาดบอกว่า
ซึ่งนิกกี้เองพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดเจนนะคะยืนยันว่า
ไม่ใช่การคุกคามทางเพศอย่างแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะ

เขาขออนุญาตกันก่อนแหละเออเพื่อนกันน่ะ
รวมถึงสถานะของทั้งคู่จะอัปเดตสเต

ถ่ายคลิปครับมาถ่ายเอ่อแชร์โลมาครับ
กับน้องก้อยครับบางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไง
ผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรอย่างนี้ครับ
แต่จริงผมหอมแขนหลายคนนะ
มันอยู่ที่ feel พี่ มันขอไม่ได้พวกนี้มันต้องแบบว่า feel

คนด่าเขาเพราะเขามาอยู่กับผมอะไรอย่างเงี้นั่นก็คือ

แต่ถ้าเกิดตัวเราเราเฉยๆด่ามาเลย

พี่ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยไหม
ผมพูดเลยก็คือคุยกันอยู่ถ้าเกิดเธอว่างฉันว่าง
เดี๋ยวเข้าดาวด้วยกันนะ อ่า เออ

เดี๋ยวถ้าเป็นแฟนเดี๋ยวผมบอกผมไม่ขี้โม้อยู่แล้ว

เออก็รออยู่นะคะว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวใช้คำว่าแฟนสักทีนึง
คือคู่นี้เนี่ยเคมีเข้ากันแล้วน่าลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะ